วันนี้กรุงเทพมหานครก็ประเดิมด้วยการปรับนายกรัฐมนตรีที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยขณะที่ร่วมประชุมเลยนะคะ
โดยมีการปรึกษาประชุมเกี่ยวกับเรื่องการจัดหาการกระจายวัคซีนนะคะ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยโดนปรับไปเป็นเงิน หกพัน บาท เพราะว่าเป็นการทำผิดครั้งแรกค่ะ
ขณะที่ยังมีประชาชนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รอหน่วยงานมารับตัวไปรักษาอีกจำนวนมาก
เพื่อยกระดับให้การจัดหาวัคซีนเป็นวาระระดับชาติ
ผลักดันให้จัดหาวัคซีนเพิ่มขึ้นเดือนละ สิบถึงสิบห้า ล้านโดสให้ได้นะคะ
เพราะว่ามีเป้าหมายว่าต้องฉีดวัคซีนให้ได้วันละสามแสนโดสหรือมากกว่า
และต้องฉีดให้ประชาชน ห้าสิบ ล้านคนภายในสิ้นปีนี้หรือเร็วกว่านั้น
แต่ปรากฏว่าภาพที่โพสต์ออกมาเนี่ย
มีนายกเพียงคนเดียวที่ไม่ได้สวมแมสก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาค่ะ
ก่อนที่เพจประยุทธ์จันโอชาจะรีบลบภาพดังกล่าวออก
แล้วก็มีคำชี้แจงจากพลเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในเวลาต่อมา
ว่านายกเนี่ยแจ้งมาที่ตัวเองสอบถามว่าเป็นความผิดหรือไม่
ก็เลยแจ้งไปว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนประกาศกรุงเทพนะคะ
เรื่องที่ให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้ง
ตลอดเวลาที่ออกนอกเคหาสถานหรือสถานที่พำนัก
ซึ่งก็เป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อย
มีอัตราเทียบปรับตามบัญชีท้ายความผิดครั้งแรกเป็นจำนวนเงิน หกพัน บาท
ก็เลยให้พนักงานสอบสวนสนดุสิตไปเปรียบเทียบปรับแล้วค่ะ
ส่วนกรณีปรากฏภาพเอกสารค่าปรับเป็นเงินห้าร้อยบาทของพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรบางปะหันพระนครศรีอยุธยา
ความผิดฐานไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าขณะอยู่นอกเคหาสถานนั้น
ทางพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
รับว่าพนักงานสอบสวนเข้าใจผิดค่ะ
ว่ามีอำนาจตามกฎหมายควบคุมโรคให้สามารถเปรียบเทียบปรับได้เอง
แต่ก็ได้แย้งไปแล้วว่ากรณีนี้
พนักงานสอบสวนต้องปรับในอัตราขั้นต่ำคือ หกพัน บาท
เพราะตามกฎหมายควบคุมโรคติดต่อและตามประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัด
อัตราโทษปรับสูงสุดไม่เกินสองหมื่นบาท
พนักงานสอบสวนเองจะไม่สามารถปรับเป็นเงินห้าร้อยบาทได้
ก็เลยใช้อำนาจของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
เพิกถอนการเสียค่าปรับจำนวนห้าร้อยไปแล้ว
แล้วก็ส่งให้สารพิจารณาแทนนะคะ
ส่วนกรณีที่มีคำถามกันมามาก
เรื่องของการขับรถยนต์คนเดียว
แล้วไม่สวมหน้ากากอนามัยเข้าข่ายความผิดหรือไม่นะคะ
ถ้าหากตีความตามคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดถือว่าผิด
เพราะแม้ว่าจะอยู่ในรถยนต์ส่วนตัว
แต่คำสั่งเนี่ยมีวัตถุประสงค์คือป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อ
ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาด
ไม่ต้องการให้ประชาชนตีความเป็นอย่างอื่นค่ะ

โดยยืนยันว่าตำรวจเนี่ยจะใช้ดุลพินิษฐ์นะคะ
แต่ไม่ใช่จะจ้องเข้าไปจับปรับผู้ที่ฝ่าฝืนไม่สวมหน้ากากเพียงอย่างเดียว
ดูที่เจตนาหรือกรณีที่มีการกระทำความผิดด้วยค่ะ
รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่วันนี้นะคะ
ที่รายงานกันไปตลอดทั้งวัน
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เพิ่มขึ้น สองพันสี่สิบแปด
ราย ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อในประเทศถึง สองพันสามสิบแปด ราย
มาจากต่างประเทศแค่สิบรายนะคะมีเสียชีวิตเพิ่มแปดศพ
ยอดสะสมของผู้เสียชีวิตก็เลยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดศพ ยอดป่วยสะสม ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด รายค่ะ
ขณะเดียวกันหลังจากไทยรัฐทีวีได้เปิดให้ประชาชนที่ติดเชื้อโควิด
เพื่อช่วยประสานงานให้เนี่ยนะคะปรากฏว่ามีคนแจ้งข้อมูลเข้ามา
มากกว่าห้าสิบคนเพียงในเวลาไม่กี่ชั่วโมงส่วนใหญ่อยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑล
บางส่วนตอนนี้เริ่มมีรถพยาบาลทยอยไปรับตัวแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ยังคงรอคอยความช่วยเหลืออยู่นะคะ
หลังจากที่ได้รับการติดต่อจากศูนย์เอราวัณบอกว่าต้องรอเตียงก่อนค่ะ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครยอมรับว่าตอนนี้สถานการณ์อยู่ในขั้นวิกฤตเลยนะคะ
หลายคนยังต้องรอการรับการรักษาอีกหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำงานของหน่วยงานรัฐ
แต่สำหรับศูนย์เอราวันหรือสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าที่ทางกรทมรับผิดชอบ
เจ้าหน้าที่ทุกคนยังคงทำงานหนักค่ะเพิ่มกำลัง สามถึงสี่ เท่าของเวลาปกติ
รับโทรศัพท์กันตลอดเวลาที่เข้าเวรทำให้สามารถลดเวลาเฉลี่ยรอสาย
จากเดิมห้านาทีเนี่ยเหลือแค่หนึ่งนาทีได้ ในส่วนของเจ้าหน้าที่เขตก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่ยังไม่ได้รับเตียงค่ะ
ทุกๆเขตจัดรถเทศกิจคอยช่วยเหลือศูนย์เอราวัณรับผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาให้เร็วที่สุดนะคะ
โดยบอกว่าปัจจุบันผู้ป่วยตกค้างในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่ สองร้อยยี่สิบสอง ราย ส่วนใหญ่เป็นรายใหม่ค่ะ
โดยศักยภาพของศูนย์เอราวัณตอนนี้สามารถส่งผู้ป่วยได้ประมาณสามร้อยรายต่อวัน คาดว่าพรุ่งนี้นะคะ
จะเคลียร์ในส่วนของเบอร์หนึ่งหกหกเก้าที่ทางกรุงเทพมหานครรับผิดชอบได้หมด
อันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายภาคส่วนหลายคนที่พยายามช่วยหาเตียงกันอีกทางด้วยค่ะ